คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังข่าวนี้ให้ดี
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นรวดเร็ว

แล้วก็ซับซ้อนเมื่อกี้เรายังนั่งคุยกันอยู่เลยว่า

คือมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งค่ะ
ไปเจอผู้หญิงหน้าตาถูกใจ

บังเอิญบังเอิญค่ะแฟนเก่าของผู้หญิงคนนี้

พอเห็นแฟนเก่าของตัวเองถูกกลุ่มวัยรุ่นขอเบอร์

ท้ายตัวแฟนเก่าที่มาห้ามเนี่ยถูกแทงบาดเจ็บ

ตำรวจภูทรคลองห้าพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย

บริเวณหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์

ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนางสาวนิชาพัฒน์รักสุข

จันแก้วที่เล่าให้ฟังว่าเป็นแฟนเก่า ครับ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีโดนแทงที่ลำตัวบาดเจ็บ
พลเมืองดีก็นำส่งโรงพยาบาลธัญบุรีแล้วนะคะ

เป็นวัยรุ่นชายสี่คนด้วยกัน

นายวีรชัยภูณทวีอายุยี่สิบปี

แล้วก็นายนันทาพิวัฒน์วงหลีด
อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ สอบถาม
ถึงเรื่องราวเหตุการณ์ความเป็นมาเป็นไป

เดินตามนางสาวนันทพรโพสุขอายุสิบแปดปี

ถูกใจไงอยากจะมาขอเบอร์นางสาวนันทพรคนนี้

ปรากฏว่านายเฉลิมพลผู้บาดเจ็บเนี่ย
เป็นแฟนเก่าของนางสาวนันทพร
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเห็นพอดี

เข้าไปกันท่านายธานินไม่ให้ขอเบอร์โทรศัพท์

ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะกันชกต่อยกันขึ้น
จากนั้นนายธานินมือมีดค่ะ

เห็นแบบนั้นผู้ตายที่เป็นแฟนใหม่
ก็รีบลงมาจะเข้ามาช่วยแฟนไง

ก็เลยโดนลูกหลงค่ะแต่ว่าลูกหลงคราวนี้หนัก

ที่เลยต้องแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาทั้งสี่คน

ถึงแก่ความตายแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดี

วัยรุ่นสมัยนี้เลือดร้อนเหลือเกินนะครับ

บางครั้งก็มองว่าเป็นการป้องกันตัว
แต่ก็ต้องเอาไว้ป้องกันตัว